จะไปไหว้พระพิคเนตห้วยขวาง ครับ

ถ้ารักษณะแบบนี้คือปลิวขึ้นไป

ประตูสไลด์ด้านขวา

ระหว่างประเทศคุ้นไหมรัชดานี่รัชดา

เป็นต้นไสต้นลีลาวดีถูกชนหักโค้นหมดครับ

นางสาวพิชยาพร

เธอเป็นผู้โดยสารคนนี้น่ะ

แล้วก็มีนายฉัดธวัฒน์

อายุสามสิบสี่ปีเป็นคนนั่งข้างคนขับ

แล้วนำส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามนายฉัตรวัฒน์คนขับรถเล่าบอกว่า ขับรถ
มาจากบ้านย่านพระรามสองจะไหว้ไปไหว้พระพิฆเนศที่ห้วยขวางนะครับแยกห้วยขวางอะแต่มาถึงจุดเกิดเหตุรถสะบัดครับ รถสะบัดเสียหลักพุ่งชนต้นไม้
แล้วก็รั้วกำแพงของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
เบื้องต้นนะครับผู้บาดเจ็บทั้งสองคนโอ้ บาดเจ็บทั้งสองคนนะครับ
เจ็บเล็กน้อยตามร่างกาย ก็นะครับมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะครับ
แล้วก็จะมาให้ปากคำอีกครั้งนะครับเพื่อจะหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
ครั้งนี้ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ครับ